คืนที่ผ่านมาฝ่ายปกครองแล้วก็ชุดเฉพาะกิจสงขลานี่ครับ
ไปตรวจค้นร้านที่ชื่อว่าร้านห้องสมุด

ความจริงมันคือสถานบริการสถานบันเทิง

ดูสิมาเข้าห้องสมุดกันเต็มเลย

ทุกผู้ชมครับโอ้โหแน่นขนาด

ใครจะไปเชื่อค่ะเอาดูภาพใครจะไปเชื่อนี่ฮะ

ระยะห่างไม่สวมหน้ากากอนามัย

นี่เจ้าหน้าที่ก็ดำเนินการไปนะครับท่านผู้ชมครับ

ผู้ที่เป็นผู้จัดการร้าน
มีนายธนเทพจันหงอายุยี่สิบห้าปี
เขารับเป็นทั้งสองอย่างทั้งเจ้าของร้านและผู้จัดการร้านนะฮะ
ฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคำสั่งของผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลา
เพราะว่าทางจังหวัดเขาประกาศแล้วว่า
สถานบริการสถานประกอบการผับบาคาราโอเกะเนี่ย
มีมาตรการที่ควบคุมเข้มข้น
เปิดปิดได้แบบไหนห้ามจำหน่ายอะไรยังไง

แล้วก็เป็นเรื่องของการฝ่าฝืนเรื่องของ
พรบโรคติดต่อด้วย โอ้ยังกล้าไปกันนะ นะคะ นั่นน่ะสิ
กล้าเปิดนี่ก็ยังพออะมันก็คงจะแบบ

แต่คนกล้าไปไง เออใช่ไหม

ผลพวงจากกรณีปาร์ตี้วันเกิดของดีเจมะตูมเนี่ยนะคะ
จนตอนนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่คนในวงการบันเทิงก็กังวลใจ
เกี่ยวกับเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
มันเลยทำให้งานในวงการบันเทิงบางอย่างเนี่ย

แล้วก็มีคนที่ได้รับผลกระทบอย่างคนนี้ค่ะ
เขามีการโพสต์เอาไว้ในเฟซบุ๊คส่วนตัวนะคะ
เขาบอกว่าตอนนี้กองถ่ายหนังละครหลายกองนะถูกสั่งพัก
ดาราสมทบชายคนนี้ค่ะที่โพสต์เนี่ยนะคะ
ชื่อว่าตีนะคะตีพิบูลชนทัศนอารีอายุยี่สิบห้าปี

บอกว่างานโดนยกเลิกหมดนะ
พวกคุณพี่ปาร์ตี้
สุดท้ายพวกเราปลายแถวโดนรับกรรม
ผมให้กำลังใจนะแต่ขอพูดหน่อย
จริงเรื่องนี้จะร้องไห้เลยนะคะ
คือเหมือนกับว่าด้วยความที่เขาเป็นนักแสดงสมทบ

จัดงานปาร์ตี้จนมีปัญหาเรื่องของการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
งานวงการบันเทิงบางกองบางอะไรเขาก็ยกเลิก

เขาก็ไม่มีงานเขาก็ไม่มีเงิน
นี่ใช่ไหมเจ้าของโพสต์ใช่ค่ะคุณตีเนี่ยค่ะเขาบอกท้อมาก
คือพิมพ์ไปร้องไห้ไปไม่รู้จะทำยังไง
วันนี้ทีมข่าวของเราติดต่อไปคุยกับคุณตีนะคะ
เจ้าตัวบอกว่าก็จากกรณีดีเจมะตูม
ทำให้ถูกยกเลิกงานกองละครห้าเรื่อง

เงินเก็บเหลือไม่กี่พันบาทตอนนี้ท้อมากค่ะ
คือมันเศร้าอะพี่คือมันท้อมากเลย
ใช่ครับจากที่แบบจะมีรายได้แบบส่งนู่นส่งนี่
รถผมก็ใกล้จะหมดแล้วพี่ยิ่งมาเจอเรียบร้อยเลยพี่

กระทบอย่างเช่นเรื่องงานนะครับพี่
จากที่เรื่องนี้เราอาจจะได้ถ่าย
กลายเป็นว่าไม่ได้ถ่ายงานก็จากจากห้าสิบงาน
อาจจะลดลงลดลงเหลือแทบจะแบบไม่เหลือเลยตอนนี้ใช่ไหมครับพี่
ก็เหลือน้อยเลยครับพี่แบบไม่พอจ่ายเลยครับพี่
ข่าวมันก็ออกมาเยอะมากแล้วมันก็มีคนปกปิดไทม์ไลน์อะไรอย่างนี้

ผมรู้สึกว่าแบบ อยากอยากให้พี่เขาแบบบอกไทม์ไลน์แบบอย่าปิดบังอะไรแบบนี้ครับพี่
แต่ผมอันนี้ผมไม่แน่ใจว่าพี่เขาเนี่ย ปิดหรือไม่ปิดอันนี้ผมไม่ไม่ทราบใช่ไหมครับพี่
ก็ให้กำลังใจกันแล้วกันนะฮะ